อีกหนึ่งเรื่องนะครับฝากเตือนภัยกันเจอกับโรคจงโรคจิต
อ่านไปเยอะเนอะเรื่องของโรคจิตที่ไปขโมยชุดชั้นนงชุดชั้นใน
แล้วคุณก็ชอบได้อ่านข่าวคนโรคจิตด้วยนะคุณ
คือผมอยากฝากเตือนตัวผมเองไม่เกี่ยวอะไรกับโรคจิตนะ
แต่อยากจะฝากเตือนเพราะไอ้เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นนะครับ
คือสาววัยสิบหกปีเธอรู้สึกไม่ปลอดภัยไปเจอกับบุคคลโรคจิตที่มาทำการสำเร็จความไคร่ต่อหน้าเธอ
โอ้ ไม่ใช่ครั้งเดียว สองครั้งแล้วเนี่ย
สองครั้งหมายถึงภายในช่วงเวลาเดียวกัน อ๋อ โอ้ในช่วงใกล้เลี่ยกันนะครับ
นี่ครับนายสงกรานนามสมมุติอายุสี่สิบสองปี
เป็นชาวบ้านหมู่สี่ตำบลหนองอ้ออำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย
คนคนนี้เขามีศักดิ์เป็นลุงของนางสาวเอนามสมมุติอายุสิบหกปี
อย่างที่ผมบอกไป เข้าแจ้งความเลยนะครับกับพนักงานสอบสวนสภบ้านแก่งว่า
มีชายหนุ่มลึกลับกระทำการอนาจารย์ต่อหน้าหลานสาว
พูดให้มันชัดก็คือเอามือเนี่ยมันมารูปคำอวัยวะเพศของตัวเอง
จนสำเร็จความไข้ถึงสองครั้ง นางสาวเอให้การว่าอาศัยอยู่บ้านอยู่กับย่าสองคน
พ่อแม่ไม่อยู่คือพ่อแม่ไปทำงานที่จังหวัดชนบุรี
ที่ผ่านมาก็ปีที่แล้วแต่ว่าก็เพิ่งจะปลายปีที่แล้วนู่นน่ะ
ไม่นานนี่เองเธอบอกว่าขณะนั่งล้างจาน
อยู่บนชั้นสองของบ้านเห็นชายหนุ่มอายุประมาณยี่สิบปี
มายืนด้อมมองอยู่ที่บริเวณสวนมะพร้าว
ห่างจากตัวบ้านเนี่ยสักสามสิบเมตรจากนั้นชายคนดังกล่าวใช้มือเนี่ยแหละครับ
สำเร็จความไคร้ให้เธอเห็นเธอตกใจมากจนต้องรีบวิ่งเข้าไปหลบภายในบ้าน
เท่านั้นไม่พอข้ามปีมา ยี่สิบห้ามกราคมไอ้คนนี้มันมาอีกแล้ว
เวลาประมาณสักเก้าโมง ไอ้คนเดิมเลยเธอบอกเธอจำหน้าได้ ค่ะ
มาสำเร็จความไข้ให้เธอเห็นอีก คราวนี้ไม่ไหวแล้ว ต้องไปแจ้งให้ลุงทราบ
ลุงรู้เรื่องไม่สบายใจรีบไปหาตำรวจแล้วก็ก่อนที่จะมาแจ้งความเขามีภาพเป็นหลักฐานด้วยนะ
ว่ามันมาทำอะไรไว้บ้างเอาไปลองฟังเสียงเธอหน่อยฮะ

เขาตัวอ้วนมีหนวดมีหนวดตรงนี้ค่ะแล้วก็ใส่หมวกแก๊ปสีดำ

ไม่เห็นรถไม่เห็นอะไรแค่เขาเดินเข้ามา

ไม่สงสัยใครไม่เคยเห็นหน้าเลยอะค่ะ

แต่ก็เธอก็บอกว่า

ไอ้หนุ่มหื่นรายนี้น่าจะเป็นคนในพื้นที่
เพราะรู้ความเคลื่อนไหวของเด็กสาวเป็นอย่างดี

มีภาพลักษณะแบบนี้เป็นหลักฐาน

เพราะว่าเด็กในพื้นที่เขาก็หวาดกลัวหวาดระแวงนะ

สาวเป็นผู้หญิงด้วยอยู่บ้านกับคุณลุงสองคนเองอันตราย
ให้ตำรวจเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีกันให้ได้ด้วยนะคะ ครับ